คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเรื่องของการเตือนภัย
จากอุบัติเหตุแล้วก็เหตุการณ์ต่างนะครับ
มีอุบัติเหตุรถพ่วงสิบแปดล้อที่กำลังบรรทุก
กระดาษอัดไปส่งที่แหลมชะบังจังหวัดชนบุรี
เสียหลักแหกโค้งพุ่งชนราวกั้นขอบทางนะครับ
คนขับได้รับบาดเจ็บขาหักติดอยู่ในรถ
สาเหตุคาดว่าคนขับไม่ชินเส้นทาง

ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ กล้องวงจรปิดบันทึกภาพรถพ่วง สิบแปด ล้อบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ เสียหลักแหกโค้งพุ่งชนราวกั้นขอบทาง แล้วพลิกตะแคงอยู่เชิงสะพานต่างระดับแหลมฉบัง ทางเบี่ยงเข้าถนนสุขุมวิทอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีทำให้นายทวีพรวังชัยอายุ สามสิบสี่ ปีคนขับได้รับบาดเจ็บสา
ติดอยู่ภายใน กู้ภัยสว่างประทีปศรีราชานำอุปกรณ์ตัดทางเข้าช่วยเหลือ

เจ้าหน้าที่ใช้เวลากว่าครึ่งชั่วโมง
จึงสามารถนำตัวออกมาได้สำเร็จ
ก่อนเกิดเหตุนายทวีพรขับรถพ่วงสิบแปดล้อ
ที่บรรทุกกระดาษอัดมาจากจังหวัดระยอง
และกำลังไปส่งที่แหลมชะบัง พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางโค้ง รถเสียหลักพุ่งชนราวกั้นขอบทางแล้วพลิกตะแคง
คนขับไม่ชินเส้นทางเพราะเพิ่งมาทำงานได้เพียงสองสัปดาห์เท่านั้น ที่จังหวัดมหาสารคามกู้ภัยใช้อุปกรณ์ตัดทาง

เพื่อช่วยชีวิตนายนพดลลาบทะเลอายุ สามสิบสอง ปี
คนขับที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสติดภายใน

ก่อนถึงสามแยกไฟแดงบ้านหนองไผ่

หลังกู้ภัยนำร่างของนายนพดลออกมาได้สำเร็จ

ส่วนรถทัวร์คู่กรณีมีผู้โดยสารทั้งหมด สามสิบห้า คน

ส่วนใหญ่ได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้น

ขณะชะลอรถเพื่อจอดตรงไหลทางก็ได้ยินเสียงดังมาจากด้านขวา

แล้วพุ่งชนหน้าร้านค้าอย่างจัง
เจ้าหน้าที่รอให้คนขับรถพ่วงอาการดีขึ้น
จะเข้าสอบปากคำเพื่อหาสาเหตุอีกครั้ง

ที่บ้านครูน้อยตะบนโนนทองอำเภอบ้าน
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านปูนชั้นเดียวอยู่กลางทุ่งนา
พบศพนายประสิทธิ์วงสุพรรณอายุ สี่สิบห้า ปี

ใบหน้าด้านซ้ายมีบาดแผลชะกัน
ข้อมือและแขนขวามีแผลฉีกขาด

หลังคามีร่องรอยกระแทกจนทะลุ

ก่อนเกิดเหตุผู้ตายซึ่งมีอาชีพทำนา

จู่ล้อรถไถก็เกิดระเบิดขึ้น

สันนิษฐานว่าผู้ตายเติมลมยางล้อรถไถนาเกินความจุ